เตรียมย้ายขบวนรถไฟเส้นทางต่างจังหวัดทั้งหมดจากหัวลำโพงมาให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อ
หลายคนก็มีคำถามว่าถ้าไม่มีรถไฟไปหัวลำโพงแล้วหัวลำโพงจะถูกทุบทิ้งหรือเปล่า
จะมีอยู่ต่อไปไหมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็แน่นอนมันจะกระทบกับปากท้องของคนที่ต้องอาศัยผู้โดยสารจากหัวลำโพงมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ผมไปหาคำตอบมาให้ติดตามจากรายงานครับ
สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า จนถึงปัจจุบัน
ยาวนานถึงหนึ่งร้อยห้าปีกำลังจะปิดตำนานการเป็นชุมทางรถไฟของไทย
หลังจากรัฐบาลเตรียมย้ายขบวนรถไฟเส้นทางต่างจังหวัดทั้งหมดไปอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ
ภายในเดือนธันวาคมนี้ทำให้เกิดคำถามจากประชาชนว่าแล้วหัวลำโพงจะถูกทุบทิ้งหรือไม่
พร้อมกับความรู้สึกใจหายเพราะผูกพันกับหัวลำโพงมาทั้งชีวิต
มันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ระหว่างกลางกลางใช่ไหมคะทีนี้ออกไปโน่นแล้วมันนอกเมืองไปแล้วอะ แล้วถ้าอนาคตมันไม่มีหัวลำโพงแล้ว มันรู้สึกยังไง ก็ เสียดายก็ไม่รู้จะทำไงก็รู้สึกเสียใจก็เสียดายอยู่
อยากให้เขาเก็บหัวลำโพงเอาไว้ต่อ อยากอยากค่ะเพราะว่าเกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ
เช่นเดียวกันกับผู้ที่ต้องอาศัยผู้โดยสารจากหัวลำโพงในการทำมาหากิน
อย่างคนขับรถตุ๊กที่ปกตินั้นจะได้ผู้โดยสารที่เป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
นั่งรถไฟจากต่างจังหวัดเข้ามาซื้อของจากตลาดในกรุงเทพแล้วกลับไปขาย
แล้วถ้ารถไฟย้ายไปบางซื่อทั้งหมดก็คงกระทบกับปากท้องมากเลยทีเดียว
ถ้าย้ายหมดก็ กระทบแน่นอนฮะ
แล้วเราจะตามไปวิ่งถึงบางซื่อไหม
อันนี้ยังไม่รู้อนาคตอาจจะไม่ไป
หาผู้โดยสารยังไง หาที่วิ่งใหม่อาจจะไปวิ่งตามตลาดครับ ครับผม บางซื่อก็ไม่รู้จะไปยังไงยัง ยังไม่รู้จะไปจอดได้เปล่าก็ยังไม่รู้คือ ตามตลาดแทน
แม้ล่าสุดการรถไฟจะออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการทุบหัวลำโพงทิ้งอย่างแน่นอน
แต่จะให้บริการต่อในรูปแบบใดก็ต้องรอการทำประชาพิจารณ์

ภาคส่วนอีกครั้งกลางเดือนธันวาคมนี้
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังอยากจะให้มีรถไฟ
วิ่งเข้ามาที่หัวลำโพงเพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชน
โดยเฉพาะรถไฟสายสั้นจากอายุทยาและฉะเชิงเศร้า
เพราะยังมีคนต้องนั่งรถไฟเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
แบบไปเช้าเย็นกลับอีกจำนวนมาก
เพราะค่าโดยสารถูกและประหยัดเวลา
เพราะหากจะให้ไปลงบางซื่อและต่อรถไฟฟ้า
หรือรถโดยสารเข้ามาในเมืองอีก
ก็ต้องเสียค่าโดยสารเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว
คุณผู้ชมครับภาพของรถไฟที่จอดเทียบชันชาลา
กับหลังคาทรงโดมโค้งแบบนี้ของหัวลำโพง

ก็มักจะมายืนจุดที่ผมยืนและถ่ายภาพนี้ไป
กลับไปเป็นที่มรลึกนั่นเองนะครับ
หลังจากนี้ภาพเหล่านี้จะมีให้เห็นหรือไม่
หัวลำโพงจะถูกทุบทิ้งหรือเปล่า

แต่ว่าต้องรอฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนก่อนนะครับ

ของประเทศไทยตลอดไปครับ

และผมทัศนัยโค้ทองรายงานครับ

กับความพร้อมของสถานีกลางบางซื่อนะครับ